ช่วงนี้ช่วงเกณฑ์ทหารนะฮะก็เมษายนเนี่ยแหละครับ
ใช่ใบแดงก็เป็นใบดำไม่เป็นนะชายไทยถึงอายุครบ
ไปดูบรรยากาศการจับใบดำใบแดงดูที่โคราชก่อนกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ใบดำนี่คือไม่ต้องเป็น แต่มันแล้วแต่คนนะ บางคนก็อยากเป็น ค่ะ บางคนก็อยากเป็น

แต่บางคนก็อาจจะติดภารกภารกิจความจำเป็นเขาก็
อันนี้พอพอหนุ่มคนนี้บอกใบดำไม่ต้องเป็นเขาก็ดีใจ

นี่คือบรรยากาศภาพรวมนะฮะการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการ
ก็เกณฑ์ทหารนั่นแหละที่อำเภอด่านคุณทศ
ที่นครราชศรีมานะครับทั้งใบดำใบแดงก็มา
ล้นหอประชุมเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ฝั่งของผู้ที่เขาได้ใบแดง

เห็นไหมเข้าไปอาจจะดีใจก็ได้

เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด

ดูคนนี้ฮะ

นี่ฮะมีคุณพ่อคุณแม่นะฮะ

ไม่เป็นไรนะก็บางคนก็ความรู้สึกมันแตกต่างอะเน

ถึงวันเกณฑ์เข้ากรมกองจริงอาจจะรู้สึกอีกอย่างก็ได้ใช่ไหมฮะ

ก่อนที่จะจับใบดำใบแดงกันนะที่
ตรงจุดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่ด่านขุนทศ

มีพระสองรูปที่ท่านต้องมาคัดเลือกด้วยนะ
คือบวชพระอยู่ก็ต้องมาจับใบดำใบแดงนะ
แต่ทหารเขาก็ให้ท่านเนี่ยช่วยมาทำพิธีเขย่าหายหน่อย
เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกคน

เดี๋ยวดูว่าหลวงพี่เนี่ยแหมมาเขย่าหายเพื่อความเป็นสุริมงคล
ปรากฏว่าหลวงพี่จับ ค่ะ หลวงพี่ได้ใบแดงนะฮะ หลวงพี่เป็นทหาร
แต่จะผลัดไหนเดี๋ยวหลวงพี่ค่อยค่อยศึกแล้วมารายงานตัวอีกทีนึง
หลวงพี่ก็ยิ้ม ยิ้มได้ใบแดงนะครับ ยิ้มนะคะ
ก็มีคนที่เขาโชคดีเขาไม่ใช่โชคดีคนที่เขาได้ใบดำ
บางคนก็บอกโอ้โหนี่ผม อมพระมาเลย

ดำเลยนี่ฮะ เห็นไหมฮะ
คัดเลือกทหารนะครับที่ด่านขุนทศเนี่ยวันนี้วันที่สองนะครับ
ด่านขุนทศเขามีแปดตำบลนะคุณเขียนมาสอนนี่อมพระมาจับนี่ใบดำนะฮะ
คนขอผ่อนผันหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ
แล้วก็ไม่สมบูรณ์เรื่องของร่างกายต่างเนี่ยก็ปล่อยออกไปเนี่ย
ที่เหลือเนี่ยต้องจับเนี่ยต้องการทหารหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
มีผู้สมัครใจสิบห้าก็เหลือหนึ่งร้อย
อัตราส่วนแล้วก็เลยเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
บรรยากาศเอามาให้ดูกัน อ๋อหนึ่งต่อหนึ่งมันเลยลุ้นมากเนาะ
ก็เลยลุ้นกันเยอะหน่อยนะฮะ